เอาละครับคุณผู้ชมครับรถยนต์กับรถจักรยายนเฉียวชนกัน
ถ้าสมมุติว่าท่องคาถาที่ผมกับปุ้ยใช้คือช่างมันไม่ได้
ก็คุยกันดี อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยอ่าใช่
โอ้ยโซยกันกลางถนนเลยคุณผู้ชมครับ

คือเป็นคนหัวร้อนทั้งคู่แหละขับขี่รถมาบนถนน
แต่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำเนี่ยขี่มานะฮะไปเฉียวชนกับรถฟอร์จูเนอร์สีดำ

แต่ดูเหมือนว่าคนขี่รถจักรยานยนต์น่าจะเป็นผู้ชายสูงวัย
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะตอนแรกก็คิดว่าตกลงมาจะตกลงกันได้
ดูท่าทางยืนคุยกันที่ไหนได้อะ
ผลักกันไปผลักกันมาคราวนี้ต่อยกันนัวเลยท่ามกลาง
คนที่เขาขับขี่รถผ่านไปผ่านมาไม่สนใจบางคนก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าบิ๊กซีสายไหมครับสุขาพิบาลห้ากรุงเทพมหานคร
ตอนสักแปดโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
ระบุข้อความบอกว่าสงสารคนแก่อย่าหัวร้อนอย่าใช้กำลังกันบนท้องถนน
คดีความมันจะตามมาคลิปนี้เอาไว้เตือนสติเตือนใจควรมีน้ำใจต่อกันครับ